เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวสวนสยาม สิบแปด นะคะ

แต่ว่าพามาหาของอร่อยเขาบอกว่าแถวนี้มีร้านเนื้อตุ๋นเจ้าเด็ดเจ้าดัง
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไส้เอ็นที่มันนุ่มมันเปื่อยแล้วก็ชิ้นใหญ่ชามโตแบบอิ่มจุกไปเลย
และจะบอกเลยว่าบรรดานักรีวิวเขาเคยมารีวิวจนทำให้ร้านนี้ขายหมดภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงมาแล้วคุณผู้ชม
ที่เด็ดขนาดนี้แน่นอนว่าเขาจะต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับในการตุ๋นเนื้อยังไงให้มันเปื่อยให้มันไม่มีกลิ่นคาว
กับร้านนี้เลยค่ะต่อต้มตุ๋นจักรพรรดิ ต่อต้มตุ๋นจักรพรรดิ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสเด็ดซอยสวนสยามสิบแปดที่อดีตได้ขายกันบนหลังรถกระบะริมถนนจนทำให้บรรดานักชิมนักรีวิวแห่กันมาชิม
สร้างปรากฏการณ์เปิดร้านหนึ่งชั่วโมง หมด
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับเขาก็ได้ขยับขยายร้านเข้ามาในซอยเป็นร้านที่มีโต๊ะให้นั่งสะดวกสบาย
ซึ่งเจ้าของร้านก็คือพี่ชายสุดหล่อพี่ต้อมคนนี้นี่แหละครับ
โดยทุกวันพี่ต้อมเขาก็จะใช้เนื้อในการตุ๋นทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อวันเลยนะ
มีทั้งเนื้อวัวสามชั้นเอ็นวัวไส้วัวและขอบกระด้ง
ร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าสายเนื้อไม่ควรพลาดเพราะเขาตุ๋นและปรุงน้ำซุปวันต่อวันเท่านั้น
ซึ่งที่ร้านก็จะขายแบบก๋วยเตี๋ยวเป็นชาม หรือจะสั่งเป็นหม้อไฟร้อนไฟลุกแบบนี้เขาก็มีนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราตามน้องใบตองไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
บุกเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ทางนี้ค่ะกล้องอยู่ทางนี้สวัสดีค่ะพี่ต้อมนะ
เขาบอกว่าเป็นร้านที่สายเนื้อตัวจริงต้องมาครับไหนบอกสิว่าทำไมสายเนื้อต้องมาร้านนี้
เราเน้นคุณภาพแล้วก็ความอร่อยเต็มปริมาณในราคาที่เขาจ่าย
มาดูกันดีกว่าว่าหม้อตรงนี้มีอะไรบ้างเพราะว่ามีหลายหม้อมากเลยพ่อ
มีอะไรขออนุญาตนะ อ่าน้ำซุปคือหม้อใหญ่ขนาดนี้เลย ก็จะเป็นในส่วนของน้ำซุปนะครับ
นี่นะคะ อ๋อนี่คือเนื้อก็คือต้องตุ๋นไว้ในนี้ตลอดเลยใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เรา
ครับผมอ่าแล้วก็ด้านนอกมีอะไรบ้าง จะมีส่วนของเอ็นนะฮะอุ้ยนี่แหละทีเด็ดอันนี้คือขายดีใช่ไหมพ่อ

ใช่ครับต่อไปก็เป็นลูกชิ้นนะฮะ
ลูกชิ้น อันนี้ก็เด็ดเพราะลูกชิ้นก็ทำเองใช่ไหมพ่อ
ที่ร้านวันหนึ่งอะพ่อใช้เนื้อเยอะแค่ไหนในการทำ
รวมทั้งหมดอยู่ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโล

และทำไมถึงต้องชื่อร้านว่าต้มตุ๋นจักรพรรดิ
ผมชื่อต้อม ใช่ เป็นคนต้ม เป็นคนตุ๋น เอง ค่ะต่อเต่า มาจากต้ม เป็นคนต้ม ตุ๋น
พ่อที่ร้านอะขายเป็นยังไงบ้างเป็นหม้อไฟเป็นเกาเหลายังไง
สิบบาท เกาเหลา หนึ่งร้อยเป็นหม้อไฟ หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้า แปดสิบบาท เกาเหลา มีไซส์ หนึ่งเก้าเก้า และ
ก็ถือว่าปริมาณคุ้มชิ้นใหญ่เนื้อคุณภาพถูกใจแน่นอน
เอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อหนูบุกมาถึงร้านทั้งทีแล้วเนี่ย
จะไม่ดูเคล็ดลับวิธีการในการตุ๋นเนื้อ
ทำน้ำซุปมันก็จะไม่ได้ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเลยให้พ่อเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับ
โดยการต้มตุ๋นค่ะ ได้ครับผม
เรียกว่าขายดีจนน้องใบตองต้องขอล้วงสูตรลับการตุ๋นเนื้อให้เปื่อย
แต่จะมีเคล็ดลับและเทคนิคยังไง
ก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะบุกเข้าครัวเปิดสูตรลับการตุ๋นเนื้อ
แต่จะมีเคล็ดลับยังไงเราตามน้องใบตองไปดูกันเลยครับ
และนี่คือน้ำซุปเราใช้น้ำเปล่าเลยไหมพ่อหรือว่ายังไง
ใช่ครับจะมีน้ำสต๊อกของการต้มเนื้อมาด้วย

อย่างอันนี้คืออะไรนะพ่อนะ ลูกผักชี กระเทียมใช่ไหมลูกผักชีครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีกระทะอันนี้คือข่าเหรอคะ ข่าน้ำตาลกรวด อืมน้ำตาลครับ นี่นะฮะ น้ำตาล
ซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสปรุงรสลงไป ต่อด้วยน้ำต้มเนื้อกับเนื้อนะคะลงไปเลย ครับผม
อ่าพ่อใครเป็นคนคิดสูตร คิดเองครับโดยส่วนตัวชอบทานเนื้ออยู่แล้ว อ่า
แล้วก็มาปรับปรุงให้มันได้สูตรตามที่เราต้องการ อ๋อแล้วใช้เวลาต้มน้ำซุปต่อไปนานขนาดไหนคะ สอง
ชั่วโมงต้องมีแต่มีอีกหนึ่งหัวใจหลักที่เมื่อกี้แอบบอกไปตั้งแต่ต้น
ก็คือลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อที่ร้านทำเองเหรอคะพ่อครับผม
ทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนคุณผู้ชมอะเดี๋ยวไปดูเคล็ดลับเปิดสูตรการทำลูกชิ้นเนื้อของร้านกันเลยค่ะ
ซึ่งในการทำลูกชิ้นเนี่ยพี่ต้อมบอกว่าจะต้องใช้ส่วนเนื้อสันในที่ให้ทางร้านบดมาเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นใส่ซอสหอยนางรมน้ำปลาซอสปรุงรสเกลือน้ำตาลใส่แดงและแป้งมัน
ทำการนวดนวดนวดขยำขยำพร้อมกับค่อยเติมแป้งมันทีละนิด
แล้วจึงใส่น้ำมันลงไปตามด้วยน้ำแข็งเพื่อให้เนื้อเนี่ยเซ็ตตัว
นวดขยำขยำไปเรื่อยอีกที
จนเนื้อเหนียวได้ที่ก็จะนำไปบีบเอาลงไปต้มในน้ำเดือด
รอจนลูกชิ้นลอยขึ้นมา
ลูกชิ้นเนื้อเด้งสูตรเด็ดของทางร้านน่าทานจริงเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราตามน้องใบตองไปทำเนื้อตุ๋นหม้อไฟ
แต่วันนี้เรามีนักชิมสายเนื้อตัวแม่มาบุกครัวกันซะด้วย
ขอต้อนรับเจนิเฟอร์คิม
มาถึงร้านทั้งทีเดี๋ยวให้พี่ต้อมทำหม้อไฟหนึ่งหม้อ

พี่ต้อมเริ่มหม้อนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใส่อะไรบ้าง
เริ่มจากเราจะมาเรื่อง
มีผักบุ้งแล้วก็ถั่วงอกนะคะ

ส่วนของ เนื้อนะฮะ

ไทยโรยเข้าไปยังก็หวานข้าว

เดี๋ยวให้พี่คิมหนึ่งถ้วย

ว่ามันเด้งขนาดไหน
นี่อันนั้นคือเอ็นนะคะ อือหือ
เอาลิ้นตะวัดสัก สองรอบ

คี้ยวเลย ไม่ต้องเคี้ยวเลยอร่อยมาก คือมันเปื่อยมากเลยอะ

นุ่มหนับไม่มีกลิ่นสาบเลย

ลูกชิ้นเอ็นเขาทำเองใช่ไหม

ลูกชิ้นเอ็นอะ
จบอยู่เวลามันจบกันปุ๊บมันจะกรึ๊บใช่ไหม
มันจะผ่านตัวเอ็นของมันอะกรุบกลับแล้วก็เนื้อ
ที่มันสดแล้วมันอร่อยอะ คือมันไม่สา

ขอบกระด้งก็คือมันจะมีความกรึบกรึบ
จะบอกว่าเอาจริงรสชาติเหมือนกันนะก๋วยเตี๋ยวกับหม้อไฟ
แต่ว่าคนที่ชอบกินแบบเกาเหลาอะเขาจะชอบกินแบบหม้อไฟ
เพราะว่าจะได้เอาปรุงน้ำจิ้มแบบที่พี่คิมทำอะ

เวลาที่เรากินในหม้อไฟเนี่ยมันต่างกับกินที่ชาม

เพราะว่าความร้อนมันจะช่วยทำให้คอลลาเจนที่อยู่ในเนื้อเปื่อยเนี่ยมัน

อันนี้เนี่ยมงลงไปเลยค่ะคุณ
ยกกันหมดชามแบบนี้สายเนื้อห้ามพลาดจริงครับ
ต่อไปเรามาเปิดใจพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตพี่ต้อม
ที่อดีตเนี่ยสู้ชีวิตจากคนที่เคยล้มเหลวในชีวิต
ทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จจนมีหนี้เป็นหลักล้าน
แล้วอะไรทำให้พี่ต้อมมาเปิดร้านต่อต้มตุ๋นจักรพรรดิ

ก่อนหน้าที่จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทำอะไรมาแล้วบ้างคะ
เริ่มจากทำร้านเหล้า

ต้องพูดถึงคุณสมบัติของการเป็นเจ้าของร้านก่อน
เจ้าของร้านต้องทำไงมั่ง หนึ่ง

โหเขาเขาถือคตินี้ป่ะ

เขาไปทำงานตื่นเช้ามาเนี่ยผมยังนั่งดื่มอยู่เลย
คือตื่นมาเมียจะไปทำงานยังไม่นอนเลย
ยังนั่งดื่มอยู่เลยต้องใส่บาทแล้วค่อยขึ้นนอน
คนเราอะนะมันเก่งแค่ไหนมันก็ต้องมีจุดพลาด
ใช่ไหม ถูกต้องครับ พลาดอะไรที่ทะเลาะกันแรงสุด

ผู้หญิงเข้ามาในวุ่นวายในชีวิตเข้ามามาในชีวิตแล้ว

ก็จับได้เราแค่ราคาเยอะแล้วเริ่มเริ่มหนาหูแล้ว

ตรงที่นั่นมันก็มีอยู่ที่เดียว
เขาก็ อ่าก็น่าจะจ้างมอไซค์วินหรืออะไรก็ตามไป อืม

ไปก็กระเจิงกันทั้งวงสิครับ

ครับ ใช่ประมาณวงแตก เจอจริง
แล้วมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนที่ว่า
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกกลับตัวกลับใจอะ
รู้สึกว่าภรรยาผมจะแท้งสองครั้ง

เครียดคุณอะ ใช่ มั้ง ใช่แหละ

ปกติผมก็เลยแบบทุกอย่างเปลี่ยนหมด
พอมีลูกแล้วมันมี เป้าหมาย เปลี่ยน มากครับลูกสาวด้วย โอ้นั่นน่ะครบสูตรเลยอะ พี่ต้อมใช้เงินเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไปไหนอะพี่ ผมไม่อยากทำแล้วเพราะลูกผมเป็นลูกสาวผมต้องมาอยู่กับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย อ่า

ใช้เงินแต่ละวีค อืม

หมุนเงิน ไป เอาตังค์มาจากไหนไปจ่ายเขาไปกู้เขาเหรอคะใช่ครับ

พอไม่ทำก่อสร้างแล้วเราเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
หนี้นอกระบบเนี่ย ประมาณหลักแสนอยู่

เรื่องของเอาบ้าน

ชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงมีหนี้จากเพื่อนอีกไหม?

แล้วเรามีเงินหมุนจ่ายพอต่องวดเหรอคะ
โครงสร้างหนี้เรื่องบ้านก่อนเลยปึ๊บ

ผมอยู่ในห้องอะในห้องสี่เหลี่ยม
เอายังไงดี ใช่ครับปัญหามันวนอยู่ในไง ผมขับรถมาส่งลูกมอเตอร์ไซค์ นอนคิดอยู่คนเดียว อ่า
ตรงนี้มันจอดรถได้ตำรวจไม่มายุ่งคนอื่นเขาขายกัน
ผมชอบทานเนื้อ ผมก็เลยตัดสินใจไม่ยากเลย ขอเงินภรรยาสักประมาณสองหมื่น อืม อืม
ขายก๋วยเตี๋ยว อร่อยไหมอร่อยไม่รู้ แต่ตัวเองว่าอร่อยอะ ขาย
ฉันว่าอร่อยฉันกินอร่อย เดี๋ยวมาขายก่อนเดี๋ยวค่อยปรับค่อยแก้เอา
เออ วันแรกขายได้ ใช่ครับ ได้กำไรประมาณสักสองสามร้อย
ก็คือขายริมถนน ข้างหน้าที่รถกระบะอยู่ ใช่ครับ
สองหมื่นบาทวันแรกขายได้สองสามร้อยในความรู้สึกเราเราคิดว่ามันโอเคไหมหรือมันยัง
ไม่ขาดทุนก็โอเค สำหรับผมนะเวลาผมคิดอย่างนั้นนะฮะ อืม
มันเป็นจุดเปลี่ยนตรงไหนอะพี่
ที่ทำให้พี่ต้อมแบบเปรี้ยงป้างมากอะ
วันหนึ่งหม่อมถนัดแดก อ่า อ่าพี่เสก
รู้ไหมว่าเขาเป็นหม่อมถนัดแดก ตอนเขามารู้ไหม
รู้แต่ว่าผมไม่เคยเล่นโซเชียล

ผมตั้งร้านเสร็จขายแปดโมงเก้าโมงครึ่งหมด
บางคนเขาคงไม่ได้คิดว่าตัวเองจะดังแล้ว

ถึงถึงทุกวันนี้ยังยังหมดหมดหนี้แล้วยัง

บอกคนที่มันล้มอยู่แล้วจะให้

แล้วก็ขยันประหยัดซื่อสัตว์อดทน

หนูอยากจะให้พี่ต้อมขอบคุณภรรยา
สำหรับเงินตั้งต้นสองหมื่นบาทในวันนั้นที่ทำให้เรามีวันนี้ค่ะ
ก็นะที่ผ่านมาผมก็ผิดพลาดกับเขา
ไม่ค่อยจะดูแลในในฐานะสามีที่ดี
วันนี้ก็ที่มีได้ทุกวันนี้ก็เพราะเขา
ให้กำลังใจนอกเหนือจากเงินทอง

ที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จ

เขาจะให้กำลังใจเขาจะไม่เขาจะไม่ทอดทิ้ง

ทำอะไรได้ผมไปเคนให้ภรรยาหมดเลย อืม

และในวันนี้อยากจะขอโทษเขาวันนั้นไหม
หรือเคยขอโทษเขาบ้างไหม อืม
ขอโทษที่ทำตัวไม่ดีนะฮะ

ทุกวันนี้ผมก็ใช้การกระทำเป็นสิ่งบอกมากกว่า
ทำทุกวันนี้ก็เพื่อลูกเพื่อภรรยาผมทั้งนั้น